ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีการเปิดเผยมุมมืดในเรือนจำด้วยนะ
คุณนัทพงศ์ค่ะโดยทนายสองคนค่ะ
ซึ่งเป็นทนายชื่อดังนายอัจฉริยะแล้วก็ทนายเดชานะคะ
มีการนำเอาอดีตผู้ต้องขังมาเล่าเปิดโปรงพฤติกรรมการเรียกรับเงินในเรือนจำ
เพื่อแลกกับหลายหลายอย่างหลายหลายสิ่งนะคะแล้วบอกว่าเหตุผลที่ออกมาเปิดโปรง
เพราะว่าต้องการตีแผ่แล้วให้กระทรวงยุติธรรมแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะคะ
เนี่ยค่ะก็มาพร้อมกันเลยนายอัจฉริยะแล้วก็ทนายเดชานะคะ
พาอดีตสามผู้ต้องขังสามคนค่ะมาไลฟ์สดผ่านเพจทนายคลายทุกข์
หลังจากทราบข้อมูลว่ามีการรีดไถเงินและมีการจ่ายสวยเกิดขึ้น
อดีตผู้ต้องขังคนแรกบอกว่าเขาถูกจับในคดีครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติด
ถูกเรียกเงินเพื่อแลกแดนที่อยู่แล้วสบาย โดยต้องจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทขึ้นไป
แล้วต้องจ่ายเงินซื้อทุกอย่างเพิ่มนะคะเวลาเจ็บป่วยก็ต้องจ่ายเงินเป็นค่ารักษา
ทั้งทั้งที่ทุกเรือนจำก็มีงบประมาณตรงนี้อยู่แล้วค่ะส่วนคนที่สองค่ะ
ต้องโทษคดีครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดเหมือนกันแต่อันนี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
มีคนมาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำเสนอวิ่งเต้นแลกกับการถอดกำไร อี เอ็ม ค่ะ
แต่ว่าต้องจ่ายสองหมื่นสุดท้ายจ่ายแล้วก็ไม่ได้ถอดนะฮะต้องได้ถอดก็เมื่อครบเกณฑ์แล้วนะ
พอไปขอเงินคืนก็โดนบ่ายเบี่ยงค่ะส่วนคนสุดท้ายค่ะ
ต้องโทษคดียาเสพติดต้องจ่าย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
กับการไม่ต้องทำงานหรืออยู่งานกองงานที่สบายมีรายได้นะคะ
อย่างเช่นกองเย็บรองเท้าพับถุงพับกล่องกระดาษ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมีขบวนการตัดตอนระหว่างทาง
รายได้ที่แท้จริงได้แค่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ
แต่กรณีที่หนักสำหรับนักโทษก็คือการทำโทษที่ใช้ไม้ที่เขาเรียกกันว่าไม้ก๊อง
ไม้กองก็คือเอาแท่งปูนมาหล่อเป็นทรงกลมและพันด้วยยางรถยนต์
นี่ค่ะน้ำหนักมันจะประมาณกิโลหนึ่งหนึ่งกิโล
เอาไปฟาดกลางหลังนักโทษบางคนถึงกับปอดฉีกเลยค่ะ
สิ่งที่มีการเปิดเผยในวันนี้นะครับเป็นความจริงแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงนะ
ก็อยากให้กรมราชทัณฑ์อยากให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับ เข้าไปตรวจสอบว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับนะ
ทั้งสองเรือนจำเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยตัวกระทำมานะ ก็เข้าไปปรับปรุงแก้ไขนะ
ผมไม่แปลกใจหรอกที่ นะครับ มี นักศึกษาเนี่ยออกมาร้องนะครับต่อพี่น้องประชาชนนะว่าเรือนจำนะครับเป็นแบบนี้
นะครับและนี่ก็คือสิ่งที่สิ่งที่เรานำมาเปิดเผยวันนี้ที่เป็นของจริงกล้าเปิดหน้า
ไม่ต้องใส่หมวกไม่ต้องใส่แว่นตาดำไม่ต้องคุมหัวไม่ต้องเอาถุงดำคุมหัวเจาะตา
เปิดเปิดให้เห็นเลยว่าเป็นใครยังไงนะครับมีตัวตนแล้วก็เรียกมันคือ
คือไม่ใช่เป็นการประจานต้องจ่ายเงินให้คุณในการทุจริตช่อฉน
นี่แหละค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการพาอดีตผู้ต้องขังเนี่ยเข้าแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้คุมแล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำที่ได้กระทำการอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วด้วยค่ะ ครับ